ไปดูความสวยงามของทะเลหมอกกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเลย ค่ะ
ก็จังหวัดพยาวสองจังหวัดนี้สวยมากคุณ

นี่คือพยาวตอนเช้า
พระอาทิตย์แสงสีส้มโผล่พ้นทิวไม้ขึ้นมา
แล้วก็ท้องทุ่งมีหมอกลง

เอามาฝากกันบอกว่าใครไปพยาวตอนนี้ก็จะได้เจอกับบรร
หมอกลงตอนเช้าปกคลุมกระจายไปทั่วเลยอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยคือคือกรมอุตุเขาบอกว่าช่วงนี้อากาศจะเย็นขึ้นใช่ไหม ค่ะ
หลายคนบอกแฮปปี้เลยรับหน้าหนาวอากาศเย็นขึ้น
แต่อย่าลืมนะคนที่อยู่ในพื้นที่สูง
ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยความเป็นห่วงท่านนะครับ
อุณหภูมิที่พยาวอุณหภูมิประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ในพื้นที่ปกตินะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าหมอกลงเยอะแบบนี้
เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับมีฝนตกทั่วทั้งจังหวัดเลย
แล้วก็ตอนนี้อากาศเย็นแผลลงมาปกคลุมอีกนะครับ
หมอกก็เลยลงจัดปกคลุมกระจายไปทั่ว
ที่สำคัญผู้ใช้รถใช้ถนนต้องเปิดไฟหน้ารถ
เนื่องจากทัศนวิสัยในการขับขี่ไม่ดีนะครับ
แต่ว่าตามแหล่งท่องเที่ยวก็เกิดเป็นภาพที่น่าประทับใจ
ภาพที่สวยงามโดยเฉพาะบริเวณนี้กว้านพยาวนะฮะ
หมอกหนาขาวโพลนผสมไออุ่นของน้ำที่ลอยขึ้นมา
เหนือกว้านพยาวแม่บรรยายซะอยากไปเองด้วยเลย
ใช่นะฮะนี่เป็นภาพที่สวยงามมาก
จากพยาวนี้เดี๋ยวฉันพาไปต่อเลยนะคะ
พาไปที่เลยกันแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ที่เลยเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาก็ขึ้นไป
สัมผัสอากาศหนาวเย็นนั่นดูโดรนสิมุมนี้
สวยมากคุณ ใช่แล้วดูสิเหมือนกับพระอาทิตย์เนี่ยแทรกตัวขึ้นมา สวยมากฮะ
ถ้ำกลางหมอกที่มันเหมือนกับเป็นพื้นย่าหมอกแบบนี้ค่ะ
นี่เหมือนภาพวาดเลยนะนี่แล้วทีมข่าวของเราบินโดรนดูสิสวยเลย
นี่คือที่โป่งฟานค่ะป่าชุมชนบ้านบุ่งกลุ่ม
ที่ตำบลนาหออำเภอด่านซ้ายที่จังหวัดเลยนั่นเอง
สถานที่ตรงนี้นะคุณผู้ชมเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่จะชมได้ง่ายนะคะ

เดินเท้าเข้าป่าไปจนถึงยอดยอดภูโป่งฟานเนี่ยประมาณเกือบสองกิโล
แล้วตรงนี้ค่ะจุดพิกัดนี้อยู่ห่างจากอำเภอด่านซ้าย
ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะคะแล้วชุมชนเองเนี่ยเขาก็จะมีไกด์
เป็นไกด์ท้องถิ่นคอยดูแลนักท่องเที่ยว
พาขึ้นไปชมทะเลหมอกโป่งฟานเนี่ยดูสิเขาคิดค่าบริการในกลุ่มหนึ่งอะสามร้อยห้าสิบบาท
ค่าตรงนี้เขาก็จะเอามาบำรุงรักษาป่าคนละหนึ่งร้อยบาทด้วย
ส่วนค่ากางเต็นต์ไปกางได้ไหมได้นะคะหลังนึงเนี่ยห้าสิบบาท
แล้วชุมชนเขาก็จะมีเต็นต์ให้เช่าเผื่อใครบอกว่าโอ๊ยไม่เอาเต็นท์ไปเองได้ไหม
ได้เหมือนกันเต็นท์ให้เช่าหลังนึงเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาท
มีเครื่องนอนอะไรให้เสร็จสับหรือว่าใครบอกว่าอ๋อฉันเป็นสายแบบแคมปิ้งอยู่แล้ว
ฉันเป็นกลางเต็นต์นอนอยู่แล้วก็เอามาเองก็ได้เหมือนกัน
แล้วเขาก็จะมีพวกเตาถ่านอันนี้ของคู่กันเลยค่ะ
ตะแกรงปิ้งย่างชุดละร้อยอันนี้สามารถไปได้นะคะ
แต่อย่างหนึ่งถ้าเกิดบอกว่าฉันจะไปก่อกองไฟตรงนั้น
ไม่ได้นะคือต้องจุดในเตาถ่านเท่านั้น
นักท่องเที่ยวที่มาจากจังหวัดเลยเนี่ยไม่ต้องกักตัว
แต่ต้องฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็มหรือว่าจะฉีดแล้วเข็มหนึ่งก็ได้
เอาผลตรงนี้มาแสดงกับเจ้าหน้าที่
พอเดินทางมาถึงเนี่ยก็สามารถไปเที่ยวได้เลยนะคะ
นะฮะก็ต้องปฏิบัติตามกฎของสถานที่ท่องเที่ยวเขาด้วยนะ
โดยเฉพาะเรื่องของหมูกระทะเพื่อไม่ให้ควันอะไร
มันรบกวนคนอื่นที่เขามาท่องเที่ยวนะฮะเขาอยากสูดอากาศดีนะครับ